และถ้ารถคันหน้าเขาไม่ไป
แล้วคุณบีบแต่เตือนตึ๊ดสักทีนึง
แล้วเขาทำแบบนี้คุณจะทำยังไงคะ ครับ

ถอยมาชนเขาเฉยเลยทั้งที่เอ๊ะไฟเขียว
ทำไมไม่ไปเธอบอกแบบนี้นะตรงเนี้ย
มันเป็นบริเวณถนนเส้นหน้าสนามบินสุวรรณภูมิ
แต่เอาเป็นว่าเธอมีการไปแจ้งความเอาไว้แล้วแหละ
ทีนี้เนี่ยนะคะทางทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามพูดคุยกับเธอ
ผู้เสียหายคือคุณมดค่ะอายุยี่สิบเก้าปี

เธอก็เลยบีบแต่เตือนเธอบอกว่าเธอบีบแบบสั้นดูสภาพรถเธอสิ
โอ้โหกระโปรงหน้ายุบเข้ามาแบบนี้
ใช่ค่ะเธอบอกเธอบีบแบบสั้นเท่านั้นแค่เตือน

และบีบทีเดียว ใช่ค่ะแล้วเธอบอกว่า
คุณถ้ามีเสียงเป็นแค่นี้ นั่นน่ะสิ
ปรากฏคันหน้าก็ไม่ยอมไป ใช่ค่ะ
พักหนึ่งก็ไม่ยอมออกจนกระทั่งนี่
น่าจะใส่เกียร์ถอยหลังเพราะเห็นไฟท้ายเป็นไฟถอยหลังนะ
ใช่ แล้วมาชนเธอเต็ม
อืมตัวคุณมดบอกแบบนี้ว่าไม่รู้ว่าเจ้าของรถคันนั้นน่ะ

ใส่เธอถึงถอยมาชนเธอจนรถเธอพังเสียหายแบบนี้
ทีนี้เธอแจ้งความนะคะลงบันทึกประจำวันที่สภท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วก็ถามความคืบหน้ากับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ทำหมายเรียกไปแล้วกับรถคันนี้
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุเนี่ย
มารับผิดชอบซ่อมค่ารถเธอหน่อยค่ะครับ
ไม่ได้แบบตี๊ดตี๊ดตี๊ดอะไรอย่างนี้เลยคือแบบตึ๊ดแค่นี้
แค่ทีเดียวว่า เออแบบไฟเขียวนะ
ไม่ได้แบบปิดตี้เลยให้แบบตกใจคือเราไม่ได้ค่ะ
เราแค่แบบเตือนว่าแค่นั้นเอง
รัฐอยากให้ตำรวจตามจับคู่
รณีให้เพื่อให้มาแบบเออเขาอะทำทรัพย์สินเราเสียหายนะ
แล้วรถเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอยากให้เขาว่ารับผิดชอบส่วนเนี้ยแล้วแบบสิ่งที่เกิด
เธอนี่แหละเธอบอกว่าปิ๊นไปนิดเดียวเพราะเธอไม่แน่ใจนะว่าคนขับคันหน้าเนี่ย
เขาเอ๊ะทำไมถึงไม่ออกรถสักทีเพราะไฟเขียวนานแล้ว
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันที่รถคันนี้ถอยมาชนเนี่ยเพราะเขาตกใจใส่เกียร์ผิด
หรือว่าตั้งใจหัวร้อนโกรธเพราะเธอบีบแตร อืม

สุดท้ายนะเขาหนีไปได้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ

แต่ว่ารถของเธอเนี่ยติดไฟแดงอีกรอบหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่าน

ครับรอให้ตำรวจเจอตัวก่อนนะฮะ
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะ